ดูกันหน่อยเวลาคนที่เขาขับรถเนี่ยบางทีขับรถมาแล้วมันมันร้อนอะคุณสุภัสรา
ร้อนแล้วทำยังไงอะ เปิดแอร์ เปิดแอร์เร่งให้มันแบบแรงขึ้นอีกให้แอร์มันเย็นขึ้นอีก ยังไงอะ เออ
แต่ทีนี้เริ่มมาแล้วค่ะสีขาวไอเหรอไอเย็นเหรอไม่ใช่ค่ะ
ควันสีขาวขาวแล้วไฟตามมาแบบนี้ท่วมรถเลยอ่ะใช่ค่ะดูสิ
จากร้อนกลายเป็นร้อนกว่าเก่าอีกอะเพราะว่าเร่ง แอร์แล้วไฟลุกแบบนี้นะคะ ค่ะ
รถกระบะคันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานในช่วงเย็นตำรวจเขาได้รับแจ้งค่ะ
ถนนตรงนี้คือถนนสายบายพาสใกล้กับอู่รวมช่างที่บุรีรำนะคะ
ทีมกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมสถานเนี่ยรีบเลยนะเอารถน้ำไปฉีด
ซึ่งฉีดอยู่ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ยคุมไฟเอาไว้ได้
ไฟดับ รถคันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถเก่าแล้วล่ะ
อายุการใช้งานนี่เป็นสิบสิบปีแล้วนะเพราะว่าไปคุยกับ
ทางคุณตาเจ้าของรถคุณตาวรพฤษภัยศาลวัชรกิจอายุเจ็ดสิบปี
นี่คุณตาก็เล่าให้ฟังนะผมอะขับคันนี้มายี่สิบปีแล้วนะ
เป็นเพราะรถเก่าหรือเปล่าไฟเลยลุกท่วมแบบนี้คุณตาบอกว่า
ผมเช็คสภาพตลอด
แล้ววันนี้ผมก็ขับมาจากสตึกจะไปที่อำเภอเมือง
จะไปซื้อพวกของแต่งบ้านซะหน่อยนึง
แม่ทำไมอากาศมันร้อนร้อน
อะเปิดแอร์ให้มันแรงๆอีกหน่อยให้มันเย็นอีกหน่อยละกัน
จะได้เย็นแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ควันขาวลอยขึ้นตรงหน้ากระโปรงรถก่อน
คุณตาเองตกใจนะจอดแอบข้างทางเลย
วิ่งหนีออกมาหลังจากวิ่งออกมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ

ซึ่งมันมาจากตรงห้องเครื่องก่อนแล้วก็ลามไปในตัวรถ
ท่วมรถแบบนี้เผารถจนเสียหายทั้งคันเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวต้องไปหานะว่าสุดท้ายสาเหตุจริงมันมาจากอะไร

เพราะว่าเอาในประเทศไทยคุณคนใช้รถที่เก่าก็มีเยอะ
เดี๋ยวดูข่าวนี้จะตกอกตกใจกันไปหมดว่าเฮ้ยฉันเพิ่มแอร์ฉันเร่งแอร์
เดี๋ยวไฟจะลุกท่วมงั้นฉันปิดแอร์ก็ร้อนตับแลบขับรถกันไม่ไหวไง

เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการเช็คตรวจสอบสภาพรถละกันนะคะ
ก็ฝากช่างช่างเอาฝีมือดีหน่อยทำให้ดีหน่อยเดี๋ยวรถสภาพเป็นแบบนี้